อารมณ์เดือดปุดเห็นทีจะต้องเป็นนักร้องสาวสุดแซ่บจ๊ะอาสยามค่ะ
บอกเลยว่านาทีนี้เป็นใครก็ของขึ้นนั่นเองนะคะ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเสิร์ชข้อมูลนะคุณผู้ชมดูในวิกิพีเดียอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หาข้อมูลศิลปินดาราประวัติต่างๆแต่กลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมมีใครไปแก้ไขข้อมูลของเธอนะ
มีข้อความค่อนข้างแบบไม่โอเคสุดๆค่ะ บอกว่าสาวจ๊ะเนี่ยเรียนจบแค่ป หก ซึ่งก็ไปเร่ไปเป็นนักร้อง
เร่ขายจุดตามเส้นทางสัญจรแถวลาดพร้าวนะคะ
ปัจจุบันไปทำแท้งซึ่งเป็นลูกที่เกิดกับแฟนนุ่มแจ็คธนพล
โอ้โหคุณเขียนมาได้แบบนี้เป็นใครใครก็โกรธนะคะเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยค่ะ
ซึ่งจ๊ะเองก็โมโหมากนะคะนำเรื่องนี้ไปโพสต์ลงในอินสตราแกรมส่วนตัว
พร้อมกับร่ายยาวด้วยบทสวดคำหยาบคายมาเต็มเลยนะคุณด้วยความโกรธ
บันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้าค่ะรีบติดต่อสอบถามถึงจ๊ะ
ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ายังไงดีนงพนีเคลียร์หน่อยค่ะ
จากประเด็นนะคะที่มีคนมาแก้ข้อมูลของจ๊ะในวิกิพีเดียนะคะ
ต้องบอกเลยว่า ที่โพสต์ไปนะคะเพราะรู้สึกน้อยใจ
แล้วก็อยากจะบอกคนที่มาแก้ไขข้อมูลของเราเนี่ย
แล้วก็แก้ไขในทางที่เสียหายแล้วก็ข่าวมั่วอย่างนั้นนะคะ
อยากจะบอกว่าถ้าไม่ชอบกันจริงๆแล้วว่าเราควรจะไม่ต้องยุ่งกันเลย
ให้หยุดพฤติกรรมอันเลวร้ายอย่างนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
ใครที่เป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณมาก
ส่วนใครที่ไม่เข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ก็ไม่เป็นไรเนอะคนเราก็นานาจิตตัง
คือถ้าไม่ชอบเขาก็ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์เขาขนาดนั้น
ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จด้วยถ้าเกิดว่าจ๊ะจะแจ้งความเอาผิดเนี่ย
สามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่าจ๊ะเองไม่ได้จบปหกนะครับ
คุณผู้ชมจบปริญญาตรีและที่สำคัญเธอไม่ใช่นักร้อง
เลขขายจุดตามแถวลาดพร้าวอย่างที่ว่าเธอก็ขายเสียงขายความสามารถของเธอ
และอีกเรื่องหนึ่งที่เธอโกรธมากนั่นก็คือเรื่องของการทำแท้ง
เพราะเธอบอกว่าเธออยากมีลูกใจจะขาด
เพราะฉะนั้นเรื่องราวแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นกับชีวิตเธออย่างแน่นอน

แต่ทำไมไม่เอาความสามารถนี้ไปใช้ในด้านอื่น